เฮ้ยมัน มันรุนแรงไปป่ะ?

ผู้ก่อเหตุที่เห็นแล้วเดินไปผัวเนี่ย
อันนั้นคือน้องนักเรียนมหกนะที่โดนตบ

น้องนักเรียนมหกเขาไปกินหมูกระทะ
ที่เขาคิชกูที่จันทบุรี
ค่ะแล้วร้านกว่าคนนั่งเพียบแหละ
ผู้ชายเสื้อเทาเขาลุกมาจากโต๊ะเขา

ยกมือพัวเข้าไปเต็มอะ
แล้วนักข่าวนะถาม
ถามไปยังแม่ของน้องที่โดนทำร้ายอะเนี่ย
แม่ของน้องนักเรียนมหกนะ
ก็เล่าให้ฟังคุณแม่คือคุณแม่อ้อม

แล้ววันนั้นลูกแม่ก็ไปกินหมูกระทะกับเพื่อน

แล้วเสร็จแล้วเพื่อนของลูกชายเนี่ยหันไปสั่งน้ำแข็ง

พอรู้ว่าไม่ใช่ปั๊บก็เลยขอโทษ
แล้วเขาก็กลับไปนั่งที่โต๊ะแต่ผ่านไปแป๊บเดียวน่ะ

ลูกชายยกมือไหว้ขอโทษแล้วนะ

พอโดนแบบนี้แล้วไม่รู้นะ
ว่าไอ้ตรงที่เป็นเพราะว่ารอบแรกโมโหจากการสั่งน้ำแข็ง
หรือโมโหจากตอนหลังที่แบบมีการแบบยุกันอะ ครับ
เล่นมาเลยพี่เล่นเลยโดนผัวไปแบบนี้
คือทางฝั่งผู้ก่อเหตุน่าจะเมามาอยู่แล้ว
แม่บอกว่าถ้าเรื่องแบบนี้นะอยู่มาตบลูกชายแม่
แม่ก็ไม่ยอมเหมือนกันแม่ก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนกัน โอ้โห อื้อหือ ไม่คือเรื่องแบบนี้นะ
ที่น่าจะใช่